ที่ข่าวของเจ้าหนุ่ยครับสารวุฒิมาสุขนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยถูกยกเลิกสัญญาไปกับสโมสรหนองบัวพิชยะ

ล่าสุดวันนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมีแถลงการนะครับ
บอกให้เจ้าตัวเนี่ยกลับมาติดต่อทางสมคมหน่อยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้หลายคนก็มีความเป็นห่วง
เพราะว่าเจ้าตัวหายไปแล้วก็ติดต่อไม่ได้ด้วย
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นน้ำใจในวงการฟุตบอลไทย
เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยสารวุฒิมาสุกเองก็สร้างชื่อเสียงกับ

เรื่องนี้เนี่ยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็แสดงความห่วงใยถึงสราวุธมาสุขครับ
ที่ตอนนี้ประสบปัญหาชีวิตอย่างหนักเลย
แล้วตอนนี้ก็ไม่มีใครติดต่อได้แล้วก็มีข่าวคราวออกมาบอกว่า
เจ้าตัวเนี่ยถูกบุคคลปริศนาข่มขู่ทำให้เกิดความหวาดกลัวนะครับ
ในเรื่องนี้เนี่ยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงก็เปิดเผยว่ารู้สึกไม่สบายใจมาโดยตลอดนะครับ
หลังจากที่ทราบข่าวเพราะว่าตอนแรกเนี่ยพลตำรวจเอกสมยศคิดว่าเป็นเรื่องภายในสโมสร
ก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับจนกระทั่งมีข่าวต่างออกมาเหล่านี้
ก็ทำให้ตอนนี้พลตำรวจเอกสมยศก็บอกว่าเป็นห่วง
แล้วก็บอกว่าถ้าอยู่ที่ไหนเนี่ยติดต่อมาหน่อยนะครับเพราะว่าจะได้ช่วยกันแก้ปัญหา
เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยสราวุธเองก็สามารถสร้างคุณงามความดีสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติ
สร้างผลงานที่ดีนะครับแล้วก็ฝากฝากทุกๆคนที่ได้มีโอกาสติดต่อพูดคุยกับสราวุธเนี่ย
บอกว่าประสานเข้ามาได้เลยสราวุธเองเห็นข่าวจะประสานเข้ามาเองก็ได้
หรืออาจจะประสานผ่านบุคคลที่เป็นบุคคลอีกหนึ่งบุคคล เพื่อที่จะเป็นตัวแทนในการเข้ามาพบ ครับ
ก็สามารถประสานเข้ามาได้เช่นเดียวกันขอให้ตอนนี้เนี่ยประสานเข้ามาไว้ก่อนนะครับ
เพื่อที่จะได้มีการพูดคุยหารือแก้ปัญหากันครับ
มีเหตุผลอะไร มีใครบ้างที่เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องนี้ และมันมีหนทางที่จะแก้อย่างไรนะครับ ซึ่งซึ่ง จากประสบการณ์หรือ สิ่งที่ผมผ่านมาในชีวิต
ผมเชื่อว่ามันมีทางแก้ แต่วิธีแก้นั้นจะแก้อย่างไรเนี่ย
เราต้องรู้ปัญหาก่อน ตอนนี้ผมยังไม่รู้ปัญหานะครับ
เพียงแต่ว่าติดตามข่าวได้ฟังข่าว คิดไปตามข่าว
แต่ข้อที่จริงมันอาจจะไม่เป็นแบบที่เป็นข่าวก็ได้
เพราะฉะนั้นทางที่ดีเนี่ยสราวุธควรจะมาคุยมาคุยกันนะครับ
จะให้ผู้หลักผู้ใหญ่พามาก็ได้นะครับ
จะมาพบผมเองขอพบผมเป็นการส่วนตัว ไม่ให้เป็นข่าว

ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหนุ่ยด้วยนะครับ
เชื่อว่าคนในวงการกีฬาฟุตบอลเนี่ยไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะครับ